เริ่มดูกันที่ความคืบหน้ากรณีที่โจกาลสิน
สักประมาณสิบสองคนไปรุมทำร้ายหนุ่มช่างไฟ
จนกระทั่งเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส
จริงแล้วถ้าเกิดว่าดูเผินคดีนี้
ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมก็น่าจะจบ
แต่มันเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา

หน้าผับที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ถ้าเกิดว่าดูจากพฤติการของโจวัยรุ่นทั้งสิบสองคนเนี่ย

นี่มันเข้าข่ายพยายามฆ่าชัดเลยนะ
มันเป็นองค์ประกอบฐานความผิดคือพยายามฆ่า
แต่เหตุฉะไหนเล่าตำรวจในท้องที่
ถึงมีการแจ้งข้อหาทั้งสิบสองคนก่อนหน้านี้คือ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทีนี้ประเด็นนี้มันเป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์

เขาก็มีการตั้งคำถามมานะคะ
ล่าสุดสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
มีการออกมาตอบคำถามแล้วนะคะจาก
ผู้กำกับโรงพักท้องที่ที่เกิดเหตุค่ะ
แล้วก็วันนี้อาจารย์ของผู้เจ็บ
ผู้บาดเจ็บก็คือนายเชิดชัยเฉิดจินดา
รวมถึงคุณพ่อของผู้บาดเจ็บก็คือนายชัชวานสมวิไล
ก็เดินทางไปพบกับพันธ์ตำรวจเอกรัชพลเสริมสรร
ผู้กำกับสพเมืองกาลสินนะคะ
ไปสอบถามเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหา
และอีกหนึ่งประเด็นที่ทั้งสองคนเขาสงสัยคือ
ทำไม สิบสอง คนหลังจากที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว
ถึงได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
คุณพ่อของผู้ได้รับบาดเจ็บบอกว่า
เหตุที่ต้องเดินทางไปหาภูมิกับเพราะกลัวว่าอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่เขากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เพราะว่าหนึ่งในสิบสองคนที่ไปก่อเหตุ

เป็นลูกหลานของตำรวจโรงพักในท้องที่ค่ะ

ทีนี้เนี่ยภูมิกับสพเมืองกาลสินเอาล่ะบอกว่า
เรื่องที่มันเกิดขึ้นจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ทั้งฝ่ายผู้เสียหาย

จะให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่
คดีนี้ไม่มีมวยล้มต้มคนดูอย่างแน่นอน
แล้วถามว่าอ้าวหลังจากที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จแล้ว
ทำไมถึงปล่อยตัวคนก่อเหตุไปทั้งสิบสองคน

คือมันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
เพราะว่าพฤติการของทั้งสิบสองคน
คือก่อนหน้านี้เดินทางมามอบตัวกับตำรวจ

ส่วนเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหา
ตำรวจบอกว่าตอนนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ร่วมกันพยายามฆ่ากับหก
เจ้าหน้าที่ของกองกับการสืบสวน

เรียกตัวมาได้เลยเพราะว่าคดีนี้มันไม่ได้ซับซ้อนอะไร
ก็แค่ รอพิมพ์มือ

สอบสวนเสร็จสิ้นแล้วเราสรุปส่งอายการฟ้องได้เลย

เราก็เรียกนัดหมายให้มา

ถ้าไม่มาเราก็ออกหมายจับตามขั้นตอน
ชัดเจนนะคะว่าทำไมถึงมีการปล่อยตัวชั่วคราว
ภูมิกับบอกว่าก็ก่อนด้านนี้
ทั้งสิบสองคนเป็นผู้ก่อเหตุ

เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าทั้งสิบสองคน
ไม่ได้มีพฤติกรรมพฤติการที่จะหลบหนี

บอกว่าตอนนี้แม้จะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย

แต่ก็ยังเชื่อมั่นในการทำงานของ
ตำรวจว่าจะให้ความเป็นธรรม
กับลูกชายรวมถึงเพื่อนลูกชาย
ที่ได้รับบาดเจ็บอีกสี่คน

ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมด้านขวาเนี่ย

เพราะว่ากระดูกมันแตกเลยนะคะ

เรื่องที่เกิดขึ้นตำรวจยืนยัน
ว่าจะให้เป็นความเป็นธรรม
กับทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ

ข่าวว่ามีลูกหลานตำรวจด้วย

ค่ะก็พยายามที่จะให้ความเป็นธรรม

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้ว